มีเรื่องมาเตือนภัยสาวอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ

ซักผ้าก็ต้องตากผ้าไว้หน้าบ้านอะเนาะ
มันก็จะมีพวกชุดชั้นในกางเกงในต่าง
มีคนร้ายค่ะขี่จักรยานยนต์มากลางวันแสก

เดินมาช้อปปิ้ง เลือกชุดชั้นในเลือกอย่างใจเย็นด้วยนะ เลือกที่ใช่เอาที่ชอบอะแล้วก็เลือกไปได้ประมาณ ห้าหก ตัว แล้วก็ ทีละตัวทีละตัว
ขี่รถหนีออกไปเนี่ยคุณผู้ชมดู เนี่ย คนร้ายกลางวันแสกๆเลยค่ะขี่รถ จักรยานยนต์สีขาวไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียนนะคะอืมกลาง วันนะอืม
พุ่งตรงมาที่หน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่มาละ เข้ามาจอดประหนึ่งว่าเป็นบ้านของตัวเองอะ
อืมจากนั้นก็ช้อปปิ้งอย่างใจเย็นเนี่ยเขาตากเอาไว้ไงปกติไหม
ก็จะไปตากที่ไหนใช่ไหมคุณตากในห้องเดี๋ยวมันก็ไม่แห้งไม่โดนแดด
ก็ลงมาเดินเลือกดูชุดชั้นในอันไหนชอบอันไหนใช่ก็ปลดปลด
ไปจากราว ห้าถึงหก ตัว พอได้เต็มที่ถูกใจละ
สระบุรีหล่มศักดิ์มุ่งหน้าไปทางสี่แยกราหุ่น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ
เจ้าของห้องพักคนนี้เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดให้บริการมากว่า หก ปี

ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นอันตรายต่อสังคม
ที่สำคัญก็คือกลางวันแสกเนี่ยไม่กลัวเลยอะ
กล้องวงจรปิดก็มีคุณก็มาเดินเลือกเอาหน้าตาเฉยแบบนี้
ก็เลยอยากฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามโจรรายนี้
แล้วก็ฝากเตือนภัยทุกคนเฝ้าระวังเป็นหูเป็นตากันด้วยอืม

ชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์ถล่มทลายเลย
ส่วนใหญ่คอมเมนต์ถึงเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยจับตัวให้ได้หน่อยเถอะ
เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้
ภาพก็ชัดนะเอาไปทำไมฮะ
นั่นน่ะสิสะสมหรือเปล่านะฮะ